ถ้าเจอบุคคลแล้วจะรายงานให้ทราบนะครับ

นะแล้วก็เจอสี่ในสามก็จะกระจายลง
ครับ แต่ตัวบุคคลยังไม่เจอครับ
เจอเจอตัวปีกปีกมันนะ

ครับ ครับมันมันขยาย
แล้วก็มันอยู่ใกล้ๆยอดอินทนนท์นะครับ ดูแล้วนักบินพยายามยกขึ้น
ครับก็เดี๋ยวเรื่องอะไรจะจะเร่งเอา
ครับครับพี่ต้นครับเรียนเรียนทราบครับ เท้าร้อยกว่าคนนะเดินเข้าไป

เที่ยงว่ามันเดินแค่ประมาณกิโลเศษนะครับขณะนี้เจอแล้วก็คือ
จุดบริเวณที่ขาดการติดต่อ

ยอดเนินแต่ไม่ใช่ยอดสูงสุดของอินทนนท์นะฮะเป็นยอดเนินเฉย ยอดเนินทางถนนขึ้นไปสูงสุดของดอยอินทนนท์ใช่ไหมฮะ ไม่ไม่ใช่สูงสุด
ถนนนะ แนวทิศตะวันตกของเส้นทางห่างประมาณกิโลนึง

อกสารก็จะกระจายอยู่แต่ว่าตัวบุคคลยังไม่ครบนะครับเพราะว่า
สภาพอากาศมันปิดมากแล้วป่าทึบกำลังระดมหลายชุดเข้าไปช่วยอยู่ ในส่วนของทหารทั้งห้านายเนี่ยคาดว่าจะใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนกว่าจะพบตัว มันมันประมาณการยากแต่
มั่นใจว่าเมื่อพบปีกเครื่องบินปีก
เป็นเป็นเนินเขาฮะ เป็นเนินเขา เป็นเนิน
เป็นเนินแต่ว่าไม่ใช่เนินสุดสูงสุดของอินทนนท์นะเป็นเนินนะครับ แล้วก็มีสภาพ
ต้นไม้ที่ถูกใบพัดตัด มีรายงาน มีรายงานมาไหมคะว่าเอกสารที่พบเป็นเอกสารอะไรคะ อ๋อยังยังไม่เห็นนะคือทราบแต่เพียงว่าเป็นเอกสารกระจายกระจายอยู่ มีการประเมินไหมคะว่าจุดที่พบบริเวณเนินนี่มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนว่า เราจะได้พบตัวคน ตอนนี้ยังไม่กล้ายืนยันนะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาเห็นแค่ปีกใบพัดเครื่องบินเฉย
เห็นต้นไม้เพียงว่ารู้จุดเกิดเหตุนะครับ
ทั้งห้าท่านจะจะสภาพอย่างไรเนี่ยยังไม่กล้ายืนยันนะครับขอเวลาอีกนิด